ใครขี่รถจักรยานยนต์มาเอาปืนจี้จอด
ถอดหมวกกันน็อกเพื่อขอดูหน้า

แต่สุดท้ายเจอตำรวจไล่ล่าแบบนี้ครับ
ปืนปืนปืนอยู่ตรงนั้นปืนปืนอยู่ซ้ายมือปืนอยู่ซ้ายมือนอนลงไป นอนลงไป

ก็อยากห้าวดีนักไงไปเรียกเขาจอดไง

นี่ไงนะฮะตำรวจสายตรวจสอนอสายใหม่ครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ล่ากลุ่มวัยรุ่นสามคน
เพราะอะไรก็เที่ยวไปจี้ชาวบ้านเขาบังคับ
ใครขี่รถมาเอาจอดจอดถอดหมวกดูหน้าหน่อย
ตามหาคู่อริเพราะว่าเคยมีเรื่องกัน
ตำรวจเขาก็รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามาทำอย่างนี้ได้ยังไง
ตำรวจก็เลยขี่รถไล่เลยโอ้โหคุณผู้ชม
อายุสิบเจ็ด สิบแปดอายุมากสุด
เก้า อะนะสิบเก้าคนนึงสิบแปดคนนึงสิบเจ็ดคนนึง
พร้อมปืนสามกระบอกแล้วก็มีกระสุนด้วย
จับได้กลางซอยพระหลโยธินห้าสิบสี่ทับหนึ่งเมื่อคืนนี้
คืนของวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมานะครับ
คือก่อนหน้านี้ตำรวจเขาไปออกตรวจพื้นที่
ไปเจอผู้เสียหายเป็นผู้ชาย
อายุยี่สิบเอ็ดปีบอกว่าคุณตำรวจเนี่ยวัยรุ่นสามคน
อยู่เอาปืนมาจี้ให้ผมจอดแล้วก็ให้ผมถอด
หมวกกันน็อกเพื่อขอดูหน้าว่าผมใช่คู่อริเขาหรือเปล่า
พอไม่ใช่ก็ปล่อยตัวตำรวจก็เลย
อย่างนี้มันไม่ได้ตำรวจก็เลยสกัดจับ
ไปเจอจริงสุดท้ายก็จับได้สามคนสารภาพ
ก็ผมถูกกลุ่มวัยรุ่นฝ่ายตรงข้ามมาไล่ยิงผมก่อน
ผมก็เลยต้องรวมตัวกันออกล่าบ้าง

ก็สั่งซื้อมาจากเน็ตนั่นแหละนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยก็ดันไปจำรถผิดคัน
ก็ไปเจอคนที่แจ้งตำรวจนั่นแหละนะฮะ
ก็เลยมีเรื่องมีราวสุดท้ายโดนไล่จับ
สุดท้ายเรื่องถึงตำรวจซะก่อนนะฮะ
ทั้งสามคนนี้ถูกแจ้งข้อหาไป

แล้วก็ร่วมกันใช้ปืนไปบังคับขู่เข็นคนอื่นให้ตกใจกลัว
แล้วก็มีสองคนต้องถูกแยกดำเนินคดีเพราะว่าเป็นเยาวชน
แต่หนึ่งคนอายุเกินแล้วก็ดำเนินคดีในฐานของผู้ใหญ่ต่อไป
อันนี้ก็อย่าไปหาทำเนอะนะครับ